คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ช่วย สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงนะครับ
เราก็เห็นเรื่องราวต่างโพสต์ลงในโลกโซเชียล
และสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือเรื่องของภาพวาดนะครับ
ซึ่งนักวาดภาพทั้งชาวไทยและต่างประเทศนั้น
เขาก็ได้วาดภาพเหตุการณ์เป็นรูปของการ์ตูนต่าง
ออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลมากมายนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไป
มีมากมายนะครับสำหรับภาพการ์ตูนที่โพสต์อยู่ในโลกโซเชียล

ทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำจากเพจตัวกลม

และมีคนกดไลค์มากกว่า สองหมื่นไลค์นะครับ
โดยนายพระสุทธิ์วุฒิกรสมบัติกุล
นักวาดภาพอิสระบอกว่าได้วาดภาพทั้งหมด

เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวการปฏิบัติภารกิจต่างผ่านตัวการ์ตูน
หวังว่าจะเป็นอีกสื่อที่ใช้แทนคำขอบคุณ
และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับ

อ่านข่าวนะแล้วก็ รู้สึกแบบตกตกใจนะตอนแรก
ว่ามีเด็กเขาติดถ้ำอะไรอย่างนี้
ซึ่งโดยตัวเพจผมแล้วตัวผมเอง
ผมชอบวาดรูปออกแนวแบบให้กำลังใจอยู่แล้ว

ผมก็เลยคิดว่าจะวาดรูปรูปแรกขึ้นมา
คือเป็นรูปที่ข่าวยังไม่ออกนะ

คือแต่ละรูปที่ผมวาดอะมันจะเหมือนเป็น step ที่
ต่อไปที่ที่แบบผ่อนคลายลงอะ
นอกจากนี้นะครับยังได้วาดภาพของ

ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์สอรเนี่ยนะครับ
โค้ชเอกภาพนาวาตรีสมานกุนัน
หรือว่าจ่าแซมวิรบุรุษถ้ำหลวง
ไปจนถึงภาพมิชชั่นคอมพลีต

คือเอกลักษณ์ของแฟนเพจตัวกลมนะครับ
แล้วก็ได้ถูกนำไปใช้ส่งต่อจำนวนมากครับ

ที่ใช้ภาพวาดในการสื่อสารเรื่องราว

ยังมีศิลปินอีกหลายคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ที่ใช้ลายเส้นในการบอกเล่าเรื่องราว
ทั้งเพจอโนบายอโนไทย
แล้วก็สตีฟไทบอลอาร์ตนะครับ
แล้วก็รวมถึงที่มีการวาด
จากนักวาดภาพอิสระอีกมากมายด้วยนะครับ